ซึ่งก็ไปดูได้นะมันเป็นฟาร์มปลากระเบนที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยแล้วเขา ได้มาตรฐานระดับสากลดูสิความยิ่งใหญ่อลังการ เข้าไป้ ถึงนะเขาจะเห็นเรื่องของการเพาะพันธุ์การขยายพันธุ์แล้วเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ท่องเที่ยวนี่สวยมากอะคุณ ผู้ชม เหมาะมากไปกันทั้งครอบครัวค่ะเดี๋ยวเดือนนี้มีวันหยุดยาวๆอีกใช่ไหมเอาไปกันได้เลยค่าเข้าของเด็กเนี่ยห้าสิบบาทอืม โอ โอ้ สวยจริงอืม ครับ ผู้ใหญ่ร้อยหนึ่งเขาเปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่แปด
โมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นเผื่อใครจะไปโทรไปสอบถามได้นะคะให้เบอร์เอาไว้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก สาม สอง หนึ่ง นั่นเองนะคะ ที่นี่เลย เห็นแบบนี้นี่อยากกินครีบปลากระเบนอาหารญี่ปุ่นเลยนะเออ